นี่ไปดูบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกหน่อย
โดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องเป็นห่วงธรรมดาแหละ
ส่งลูกหลานกันเท่าที่โรงเรียนจะอนุญาตให้ได้ส่งได้
เขาบอกว่าบางทีเด็กอาจจะไม่เป็นไร
แต่ผู้ปกครองเป็นยิ่งกว่าเด็กอีก

แต่พ่อแม่นี่น้ำตาซึมที่ต้องห่างลูกนะคะ
โรงเรียนเขาก็จะกำหนดเอาไว้เลย
ไม่ให้ผู้ปกครองเข้าไปส่งบุตรหลานได้ถึงข้างใน
ทีนี้พ่อแม่ต้องหาวิธีทาง

ว่าจะดูลูกเราได้ถึงตรงไหนนะ
แอบส่องมองลอดตามขอบประตูขอบหน้าต่างบ้างค่ะ
เพราะเขามีการเอาบรรยากาศวันแรกของการเปิดเทอม
มาโพสต์และแลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน ครับ

เขาไม่ได้นอนเขาส่องดูลูกอยู่คุณสืบสกุล
ก็นี่แหละฮะโอ้โหแทบจะหมอบราบอยู่แล้วนะฮะ

คุณแม่โพสต์บอกว่าวันแรกที่ลูกไปโรงเรียน
ลูกไม่ร้องแต่พ่อจุดจุดจุดดูกันเอาเอง
แล้วก็เป็นภาพคุณพ่อแอบส่องอยู่ตามร่องประตูนะฮะ
เท่าที่คุณพ่อจะส่องได้
ใช่ค่ะเป็นห่วงลูกไงคิดถึงลูก

ที่ผ่านมาเนี่ยคือเคยไปปฐมนิเทศแล้ว

แต่พอเมื่อวานนี้เขาไม่ให้พ่อแม่ไปนั่งเรียนด้วยไงร้องเหมือนกัน นะฮะ
มีคนแซวบอกว่าโอ้เอ็นดูคุณพ่อนะคะ
ต้องแอบส่องค่ะจะดูเต็มก็กลัวลูกจะเห็น
แล้วยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกนะคะ
แล้วก็ไปชมคุณพ่อน่ารักจังนะครับ
ก็มีการแสดงความคิดความเห็นแบบนี้เยอะเลย
ส่วนอีกคนบอกของเราไม่มีโมเมนต์นี้เลย
พ่อไม่เคยสนมารับมาส่งแม่ล้วนเนี่ย
ก็มีการแสดงความคิดความเห็นไปนะฮะหลังจากภาพนี้แชร์ออกไปนะครับ
แต่ว่าประเด็นดราม่าก็มีด้วยเหมือนกันนะคะคุณสืบสกุล
เมื่อวานนี้ค่ะเขาก็โพสต์เรื่องการคัดกรองเด็ก
ก่อนจะเข้าไปเรียนเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานีแล้วก็บอกว่าภาพนี้
ฝนมันตกอะเด็กก็ยืนรอตากฝนจะเข้าโรงเรียน
ดูสิโอ้โหออกมานอกหลังคาอาคารเรียนเลยนะ
แล้วเด็กก็ต้องตากฝนเด็กบางคนมีร่มก็โอเค
เด็กบางคนไม่มีร่มก็ตัวเปียก
แล้วคุณคิดดูตั้งแต่เช้าตัวเปียกแบบนี้

คิดดูสิเขารอตรวจวัดอุณหภูมิ
กลายเป็นว่าเอายืนตากฝนแล้วเดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิเอา

คือภาพนี้คนแชร์ไปแล้วบอกว่านี่คือเครื่องยืนยัน
ว่าการศึกษาไทย แห้งซ่วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
นักเรียนต้องเข้าแถวตากฝนเพื่อรอคิวตรวจอุณหภูมิ
โกรธว่ะนี่นะเขาบอกแบบนี้

แต่นี่อีกภาพหนึ่งนะ อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่ง
เมื่อกี้เขาบอกว่าภาพที่นักเรียนยืนรอวัดอุณหภูมิและตากฝนก็มี
และอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นภาพที่คุณครูกางร่มเป็นแถว
เพื่อจะรับนักเรียนลงจากรถก็มีก็กลายเป็นภาพดีด้วย
ค่ะ คืออย่างที่บอกว่าเป็นโรงเรียนที่ปทุมล่าสุด
เดี๋ยวต้องบอกก่อนผอโรงเรียนนี้เขาออกมาชี้แจงแล้วนะ
ก็คือผอชูชาติเที่ยงธรรมผอโรงเรียนสามโคกที่ปฐุมธานีค่ะ
คือโพสต์ภาพคุณครูในโรงเรียนยืนตากฝนเข้าแถวครูน่ะตากฝน
แต่ร่มที่กางอยู่เนี่ยกางให้กับนักเรียนได้เดินเข้าโรงเรียน
คือเขาบอกว่าเป็นคนละมุมกัน
มุมตรงนี้เราอาจจะเห็นนักเรียนตากฝน
แต่อีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าครูก็ไปตั้งแถวรับนักเรียนอยู่
ถูกต้องค่ะซึ่งผอโพสต์ด้วยบอกว่า
ถ้าเกิดได้ยินเรื่องราวจากที่ใดขอขอบคุณที่ใส่ใจและหวังดีครับ
ภาพเหล่านี้จะตอบทุกอย่าง
แล้วก็บอกว่ากำลังใจของพวกเราจะไม่สูญหาย
ไปกับผู้ที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ
จับมือเดินหน้าต่อไปขอจิตวิญญาณความเป็นครูของพวกเรา
ยังสงบและไม่ถูกบรรทอนด้วยสิ่งอื่นใดรักและก็ขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะที่ปฐุมธานีมันมีอีกนะ
ที่ยโสธรที่ยโสธรเนี่ยคือเขาก็มีการโพสต์ภาพเด็ก
ที่กำลังรอเข้าแถวจะคัดกรองจะตรวจอุณหภูมิ
ก่อนที่จะเข้าไปเรียนคุณผู้ชมดูดีซิ
เอาส่องดูดี มองแบบนี้มันดูปกติใช่ไหมยังไงฮะ ครับ
แต่เห็นเด็กคนนึงไหมว่าเอ๊ะหน้าตาอาจจะ
ใช่เด็กนักเรียนหรือเปล่าเนาะหน้าตาคุ้นหรือเปล่าเนาะ
นี่ค่ะที่ใส่กางเกงใส่หน้ากากอนามัยอยู่

นี่คือนายอำเภอค่ะ เนียนไม่เนียนนะคุณสืบสกุล เอาเหรอ
ก็เนียนนะ หน้าในอำเภอพอปิดแบบนี้ก็ดูเด็กนะ เออ
แต่ดิฉันเห็นแว่นที่ใส่ดิฉันโอ้ไม่ใช่แล้วหรือเปล่า
นี่ค่ะคือนายอำเภอมาในชุดนักเรียนเลย
สะพายกระเป๋านักเรียนมาด้วยแล้วก็มีหน้ากากอนามัยยืนต่อแถวอยู่
ทีนี้มีคนจำได้ก็เลยไปถามในอำเภอ
ทำไมต้องมาสวมชุดนักเรียนเข้าเข้ามาตรวจคัดกรองอุณหภูมิล่ะคะ
ทำไมล่ะคะเขาบอกว่าอ๋อก็ผมเนี่ยจะได้เห็นภาพชัดขึ้น
และอีกอย่างหนึ่งต้องการสร้างความรู้สึกเป็นกันเอง
ให้กับเด็กแล้วก็ครูต่อไปมีปัญหาอะไร
จะได้บอกกล่าวให้กับผมได้รับรู้ได้รับฟัง
นี่ในอำเภอนะต้องดูแลหลายพื้นที่เลยค่ะ
นายอำเภอบอกว่าผมจะทยอยไป
ทุกโรงเรียนในพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบอยู่

เพราะว่าอย่างที่บอกเปิดเทอมวันแรก

ใช่ค่ะ คลิปนี้เป็นนักเรียนช่างกลสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตีคู่กันมาคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะ จุดตรงนี้คือปทุมธานีลาดหลุมแก้วแล้ว
ฝ่ายที่ใส่เสื้อเป็นเหมือนกับเสื้อคลุมดำเนี่ยดูสิเขามีมีดยาว
พยายามขี่ตามรถมอเตอร์ไซค์ของคู่อริอีกคนนึงที่ใส่เสื้อคลุมน้ำเงิน
คู่อริที่ซ้อนท้ายก็มีมีดเหมือนกันดูสิ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีชักปืนออกมายิงด้วยนะ
เพราะว่าในคลิปมันมีเสียงปั้งขึ้นมา เออเมื่อกี้ไงเสียงปั้ง
เป็นการยิงปืนใส่หนึ่งนัดกลางถนนเลยนะฮะจนคู่กรณีเนี่ยต้องเร่งเครื่องหลบหนีไปนะครับ
เรื่องนี้ก็มีการไปสอบถามเจ้าหน้าที่ในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสารพินิษ
คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปฐุมธานีซึ่งเป็นสถานที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุพอดีนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดเจ็ดโมงครึ่งนะครับ
ก็ได้ยินเสียงคล้ายอาวุธปืนเจ้าหน้าที่รอปภของสารพินิษฐ์แห่งนี้
ตรงจุดเกิดเหตุไม่ได้ออกมาดูตอนแรกนึกว่าเป็นแค่การจุดประทัดไล่นก
แล้วก็มันมีฝนตกลงมาด้วยนะครับ
เรื่องนี้เองนะครับทางด้านภูมิกับการสพเมืองปฐุมธานีเปิดเผย
บอกว่าวันแรกของการเปิดภาคเรียนของโรงเรียนทุกระดับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
รวมถึงตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีจริงสั่งการนะ
สั่งการให้วางแผนด้านการจราจร
และมาตรการป้องกันเหตุนักเรียนตีกัน
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีสถานศึกษาที่มีความสุ่มเสี่ยง
ก็เปิดเทอมวันแรกก็ต้องตั้งจุดตรวจจุดสกัดกันเลยนะฮะ
แต่ว่าภาพเหตุการณ์ที่ออกไป
ก็ยอมรับว่ามีการใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายกัน

แต่กรณีนี้ยังไม่มีใครแจ้งความดำเนินคดี
หรือมีผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บมาร้องทุกข์แต่อย่างใด
แต่ตำรวจจะพยายามป้องกันให้เต็มที่นะฮะ
เชื่อว่าวันนี้ที่ปฐุมเขาก็ต้องมีการป้องกัน
ให้เกิดเหตุแบบนี้อย่างเข้มข้นเหมือนกันนะครับ